แต่จะพาไปดูวิถีชาวบ้านเขาหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

มีชาวบ้านเขาจับปลาบึกตัวใหญ่ได้
ตัวใหญ่มากถึงขั้นว่าต้องใช้เพื่อนประมาณห้าหกคน
มาช่วยกันจับขึ้นมาจากน้ำค่ะ

เฮ้ยเดี๋ยว ดูนะคุณผู้ชมดูนะ

นี่มันปลาบึกหรือว่าปลาทูน่าครับ

เขาไปนำปลาบึกขนาดใหญ่น้ำหนักกว่าห้าสิบกิโลกรัม

ใส่บรรทุกท้ายรถจักรยาน
ยนต์ซ้อนท้ายมอไซค์ไปแบบนี้
ซ้อนท้ายไปเพื่อจะนำปลาตัวนี้ไปขาย
ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองยะโสธร
โดยมีพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนที่เข้าไปจับจ่าย
ซื้อของในตลาดเนี่ยมามุงดูกันใหญ่เลย
เพราะเขาไม่เคยเห็นปลาบึกตัวใหญ่ขนาดนี้
ก็ถึงบอกมันตัวใหญ่จริงคุณเคยเห็นปลาทูน่าไหม
ที่คนญี่ปุ่นเขาจับมา เหมือนบูฟินอะเออตัวใหญ่ เหมือนเลย ตัวใหญ่
ต่อมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้าไปในตลาด
ไปร้านนี้เขาบอกว่าขอซื้อปลาบึกตัวนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
เขาบอกว่าเขาจะนำปลาตัวนี้ไปประกอบอาหารเลี้ยงคนที่มาร่วมงาน
แล้วจากการไปสอบถามหนุ่มเจ้าของปลาคนที่จับปลามาได้
เขาบอกว่าเมื่อคืนก่อนเขากับเพื่อนพากันไปตกปลา
หาปลาที่แม่น้ำชีแล้วช่วงที่ไหลผ่านเขตอำเภอเมืองยะโสธร
ประมาณสักตีสอง ปรากฏว่ามีปลาบึกตัวนี้มาติดเบ็ดค่ะ
พอมาติดเบ็ดเสร็จตัวเขากับเพื่อนอีกหกคน
ก็ต้องช่วยกันในการนำปลาบึกเนี่ยขึ้นมาใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
จึงจะสามารถนำปลาตัวนี้ขึ้นจากแม่น้ำชีขึ้นมาได้
หลังจากขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็นำขึ้นท้ายรถจักรยานยนต์ไป
เพื่อจะนำไปขายในตลาดสดเทศบาลเมืองยะโสธร
เบื้องต้นนะคะตั้งราคาขายไว้ที่ หกพัน บาท
แต่มีลูกค้ามาขอซื้อในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทไปแล้ว
ก็เลยตัดสินใจตกลงขายให้ไปเลยหนึ่งตัว
เอามาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชม
ให้ดูว่าโอ้โหความสมบูรณ์ทางธรรมชาติไหม
เราเห็นปลาตัวใหญ่แบบนี้แล้วมันก็เป็นวิถีของชาวบ้านแถวนั้นด้วยเนาะ